คาถาระหว่างที่ทำพิธีบินทบาทดวงเนี่ยคนที่มาทำพิธีต้องกินนะฮะ ห้ามหยุดกินนะ
พี่อุ๋ย ค่ะ ใช่ มีขนมขนมก็ไม่เท่าไหร่นะ มีเบียร์กับมีเหล้าด้วย
ต้องกินจนกว่าจะสวดจบ ห้ามหยุดกินด้วย ไม่เมากันเลยเหรอ เอา
ลองดูนะครับมีคนเขาบอกเขาไปแล้วได้ผลนะฮะ ค่ะ
เพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอ
นี่ ดูนั่งเริ่มเซเซ
งกเงียกงกเงียก หรือมันยังไงกันเนี่ย คือถ้าสวดนานก็ต้องกินเยอะไงคะ
นี่อันนี้นี่เบียร์นะเบียร์นะ อ่าก็ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะฮะ ค่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ผู้ที่มาร่วมพิธีด้วยนี่เห็นไหม อ่านี่ เนี่ย
บางคนอาจจะบอกเข้าทาง อย่างนี้เข้าทางอาจารย์สวดเยอะๆหรือยังไง
สวดไปยาวจะได้กินดื่มไปเรื่อยอย่างนี้หรอคะ ข้ามวันข้ามคืนไปเลยดีไหม
แต่ว่าคนที่เขาเชื่อของเขาก็มีนะอย่างคนที่เขาเอามาแชร์ในติ๊กต๊อกเนี่ยนะฮะ
น้องสองคนนี้นะครับผู้หญิงนะหน้าตาดีนั่งกินขนมกินเบียร์นะ
ในพิธีที่ชื่อว่าพิธีบินทบาทดวง เจ้าของคลิปบอกว่าใครอยากเป็นเศรษฐี
ชั้นละสี่ชั้นละสี่นี่ท่านผู้ชมร้องตามหรือเปล่านี่อันนี้อีกคลิปหนึ่งเห็นไหม
นี่คือพิธีบินทบาทดวงพิธีเปิดดวงเศรษฐีให้มีโชคมีลาบนะจะหนุนดวง
พิธีคือพอฤษีตนนี้เนี่ยฤษีคัมภีร์เนี่ย กำลังสวดคาถาอยู่เนี่ย
ต้องกินขนมแล้วก็ดื่มเบียร์หรือว่าดื่มเหล้าเท่านั้นนี่คือฤษีคัมภีร์
ห้ามหยุด คนที่ลงคลิปบอกว่าดื่มเบียร์เท่ากับทอง ดื่มเหล้าขาวเท่ากับเงิน
ดื่มให้เมายิ่งเมายิ่งรวย โอ้โหมีด้วยเหรอคะยิ่งเมายิ่งรวย
ก็ดูน้องก็เริ่มเนี่ย งนเงนงนเงน เราก็เลยอะแหม่มันมีหลายคลิปเหลือเกิน
ก็มีคนที่เขาเลื่อมสายศรัทธาของเขาอะนะ ก็เลยลองไปตรวจสอบหน่อยว่าเออมันยังไงกันแน่นะฮะ ค่ะ
เราก็ทราบว่าพิธีตรงนี้เนี่ยอยู่ที่อาสมปู่ฤษีคัมภีร์นะครับ
อยู่ที่หมู่ห้าตะบนเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสรคาม
ก็จะมีสถานที่ลักษณะแบบนี้ วันนี้มีลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่ต้องการรวย
อยากหมดหนี้หมดสินหลั่งไหลมาทำพิธีตลอดทั้งวัน
ลูกศิษย์ที่มาทำพิธีก็แน่นอนแล้วครับตามพิธีก็ต้องดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ระหว่างที่มีการสวดคาถาแล้วก็กินขนมกินอาหารไปด้วย
ถ้าภาษาเราเขาเรียกกับแกล้มใช่ไหม ประมาณอย่างนั้น
พอจบพิธีก็ก็เสร็จพิธีก็ว่ากันไป เราก็ลองคุยกับปู่ฤาษีคัมภีร์หน่อยนะครับ
ได้เจอเลยนะฮะนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ก็เลยถามเราเออตกลงแล้วพิธีอย่างนี้มันยังไงกันแน่
นะ ฤษีคัมภีร์บอกว่าพิธีตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่พิธีกรรมของศาสนาพุทธนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
เพราะว่า ศาสนาพุทธเขาไม่ได้สอนเรื่องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้อยู่แล้ว
แต่นี่เป็นเรื่องของชีวิตจริงของมนุษย์ที่ยังไง
มีการดื่มกินเป็นพิธีที่สืบทอดมาจากครูสายฟ้าฟาด
ครูสายฟ้าฟาดของฤษีคัมภีร์เนี่ยได้พิธีที่สืบทอดมาจากกัมพูชา
สาเหตุที่ทำแบบนี้ที่ต้องมีพิธีบินทบาทดวง
เพราะเชื่อว่าคำว่าบินทบาทก็เหมือนการขอเปิดทางทำมาหากิน
ขอทางเจริญรุ่งเรืองแล้วทำไมต้องดื่มเบียร์
ก็เหมือนกับเวลาพระโคดื่มไง เวลามีงานแล้วพระโคอะไรอย่างนี้

ลองอันนี้คล้ายๆคำว่าฉลองดวง กินให้ให้ให้สวดอยู่สวดกินให้มั่งให้มี
ให้ร่ำให้รวย อ้าวเป็นเหตุเป็นผลอย่างไรท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร

แค่อยากดื่มเบียร์ คนที่มาเนี่ยเหรอ แต่เขาต้องมีค่าครูนะ
กำลังจะถามเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาถามว่าแล้วเบียร์ดื่มฟรีไหม
ขนมกินฟรีไหม น่าจะดื่มฟรี
แต่มาให้ทำพิธีบินทบาทดวงเนี่ยมีค่าครู
เพราะว่าค่าครูเนี่ยเขาจะเอามาเป็นค่าอุปกรณ์ต่าง

ชุดเล็กชุดรองชุดใหญ่ชุดจัมโบถึงขั้นชุดซุปเปอร์ก็มีนะ
ค่าครูเนี่ยเริ่มตั้งแต่ หกพัน ไปถึง
หมื่น นี่อย่างชุดจัมโบ้เขาจะแยกแยะไว้เลย
ชุดจัมโบค่าครู๑๖๐๐แบ่งเป็นค่าเหล้า๑๒๐๐

ชุดซุปเปอร์ค่าครู๒๐๐๐
ค่าเหล้าเมื่อกี้เท่าไหร่หมื่นห้าหมื่นหก

นี่ฮะแล้วที่สำนักเขาก็มีพวกเครื่องรางของขลังอะไรก็ว่ากันไป
นี่เครื่องรางของขลังที่เขามีให้เช่าบูชานะฮะ

เขาสืบทอดพิธีนี้มาจากไหน

จากอะไรนะครู ครูสายฟ้าฟาดจากกัมพูชา

แต่ว่าถ้าจะบอกว่ายิ่งดื่มยิ่งรวยยิ่งเมายิ่งรวย
ฉันขอเถียงเลยนะเป็นไปไม่ได้อะมัน
มันเสียสตังค์ไปซื้อมาดื่มเสียสตังค์แบบ